ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
สาขาปากเกร็ดนนทบุรี นะคือหญิงสาวคนหนึ่งเธอไปประสบ ค่ะ
อุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแล้วก็ทำประกันเอาไว้กับทางแบงค์แห่ง
เนี้ยเขาก็อยากเคลมประกันนะก็ต้องมาเปิดบัญชงบัญชีอะไรด้วย
บ้านอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี ปรากฏว่า ไปถึงเนี่ยเธอก็รอในรถ ค่ะ
เพราะว่าขาเขอหลังเหลืองนี่โอ้โหผ่าตกผ่าตัดนั่งอะไรไม่ได้อะ
ต้องนอนอยู่เดี๋ยวก็ดูมันเนี่ยฮะรอยแผลที่หลังนะขาก็ต้องดาม
แต่ว่าแม่เนี่ยลงมาบอกว่าพนักงานแบงค์เนี่ยบอกว่าไม่ได้
เจ้าของต้องมาเซ็นเองอะไรเองแบบพวกนี้ ไม่รู้จะทำยังไง
อนวอนแล้วอะไรแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงสรุปพี่ชายก็เลยอุ้มเธอขึ้นมา
แล้วก็ไปนอนอยู่กลางธนาคาร นี่ฮะ แบบนี้ครับ อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะฮะเจ้าของโพสต์ก็คือคนเจ็บนี่แหละ
นางสาวสุภาพรพงสารพีอายุสามสิบเจ็ดปี
วันนี้ทางแบงค์เขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ส่วนทางฝั่งของคนโพสต์เนี่ยเราก็ไปเจอเดี๋ยวฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
ผู้ชมครับเอาเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะ
เฟซบุ๊กนะครับที่โพสต์ภาพเอาไว้เนี่ยนะครับ
ของเจ้าตัวเลยนะฮะบอกว่าดูสภาพอนาถาขนาดไหน
ต้องมานอนพื้นเพื่อรอเปิดบัญชีกับธนาคารแห่งหนึ่ง
สาขาปะเกร็ดที่นนทบุรีอืม
เพื่อรอยื่นเอกสารประกันของธนาคารมันเกินไปไหม
นั่งไม่ได้หลังหักขาหักใส่เหล็กที่ขา
แต่พนักงานบอกว่าต้องถ่ายรูปและเซ็นเอกสาร
ก็เลยต้องมานอนรอที่พื้นแบบนี้ ระบบประกันของธนาคารคุณ
ให้บริการแบบนี้หรือ โอ้โหคนที่เห็นบอก ค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นเอกสงค์เอกสารแบบนี้
ต้องขึ้นมาเซ็นขนาดนี้เลยเหรอ
นะชาวเน็ตก็แสดงความเห็นกันเยอะนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปหานี่ก่อนฮะเจ้าของโพสต์ก่อน
คนเจ็บวันนี้เธอก็ยังนอนอยู่อย่างเงี้ยหลังก็หักขาก็หักอืม
ขาดามเหล็กหลังก็ผ่าตัดยังนั่งไม่ได้ ใช่ค่ะต้องนอนแบบนี้
ไม่อย่างนั้นแผลที่หลังมันไม่สมานนะ
กระดูกที่ขาเดี๋ยวมันดามอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
ก็เลยไปถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นล่ะนะฮะ
เธออยู่ที่ห้องเช่านะครับแถวปะเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ให้ข้อมูลอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยทุกวันนี้ยังนั่งไม่ได้
ขยับตัวก็ไม่ได้ขาก็ยังใส่เหล็กหลังก็ไม่กล้าขยับขยื่นมาก
กลัวกระดูกมันจะไม่ประสานกันกลัวเส้นประสาทมันจะพลิกหรือกดทับ
เดี๋ยวมันเสี่ยงต่อการเกิดอมพลึกอมภาษณ์
เหตุการณ์ที่เธอต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ
ไปเที่ยวดอยอ่างขางที่เชียงใหม่ แล้วระหว่างที่ขับรถไปเที่ยวเนี่ย
รถเบรกแตกนะเธอก็ รถกระเด็นเนี่ยตกเขา
หลังหักขาหักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่สองอาทิตย์
แล้วย้ายมารักษาตัวต่อที่ปากเกร็ดที่นนทบุรีที่บ้านอยู่ที่เนี่ย
ได้ราวหนึ่งสัปดาห์ นี่ฮะเธอเล่าให้ฟังนะครับ
แล้วบอกว่าก่อนหน้านี้ทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้ของธนาคารนี่แหละที่ไปนี่แหละนะครับ
จ่ายค่าประกันเนี่ยนะฮะจ่ายเอาไว้ปีละสองพันแปดนะครับ
เป็นลักษณะประกันอุบัติเหตุนะครับเดือนหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะฮะ
ก็ตามที่เขาขายกรมทันอะไรของเขานี่แหละความคุ้มครองสูงสุดเนี่ย
ในการรักษาพยาบาลเนี่ยตามกรรมสิทธิ์เวลาประสบอุบัติเหตุก็คือ
ได้ครั้งละ ไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาท อันนี้ก็ถือว่าครั้งนี้เธอก็ต้องได้นะครับ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาในการเคลมประกันก็คือเธอไม่มีสมุดบัญชีธนาคาร
เคลมประกันได้แหละแต่ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องโอนให้กันใช่ไหม
อืมเธอก็ถามไปทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยตอนที่โทรไปถามอะนะ
เขาก็บอกว่าอ๋อได้เคลมได้แบบนี้แบบนี้นะใช้หลักฐานแบบนี้แบบนี้
แต่มันต้องมีสมุดบัญชีธนาคารด้วย เธอก็เลยเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ก็ในเมื่อทำประกันกับแบงค์นี้แล้วแบงค์นี้ก็มีสาขาอยู่ที่หน้าปากซอยบ้านที่ปากเกร็ด
ก็เดี๋ยวไปเปิดบัญชีธนาคารของแบงค์นี้ไปเลยก็แล้วกัน เธอก็ไป
วันเกิดเหตุเนี่ยฮะ เธอก็ต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
แม่กับพี่ชายพาไป ล้างแผลจากโรงพยาบาลเสร็จ
คุณสุภาพรเนี่ยบอกว่าก็เลยแวะโรงพยาบาลแม่กับพี่ชายให้เธอรอในรถนะ
โดยแม่เนี่ยเป็นคนขึ้นไปติดต่อกับธนาคาร เพื่อที่จะขอเขาว่าเออเดี๋ยวเอาเอกสารลงมาให้เซ็นที่รถได้ไหม
อยู่อยู่สักพักนึงพอแม่ขึ้นไปแม่ลงมาบอกที่รถบอกเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้
ต้องให้เจ้าตัวเนี่ยไปเซ็นเอกสารเอง นี่แม่บอกพยายามบอกอะไรละเขาก็บอกว่ายืนยันว่ายังไงต้องมาเซ็นเอกสารเอง อืม
ต้องถ่ายลงถ่ายรูปอะไรด้วย พี่ชายก็เลยอุ้มเธอขึ้นไป แต่พอขึ้นไปถึงเนี่ยฮะ ธนาคารเนี่ย
คือเธอก็อย่างที่บอกอะเธอบอกเธอนั่งไม่ได้ เธอต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้
ก็เลยเอาเบาะเอาเบอะเอาผ้าปูมาปูนอนมันตรง ลานของธนาคารหรือพื้นธนาคารอะ เนี่ยก็เลยเป็นอย่างนี้ ค่ะ
เธอบอกว่าพอเข้ามาแล้วก็เธอก็นอนรออย่างเนี้ยทุกคนในธนาคารลูกคงลูกค้าเจ้าหน้าที่ก็ โอ้โห เห็นสภาพเธอ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างเวทนาสงสารเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกกับแม่ว่าเออ ใจเย็นๆนะคะคือความจริงแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้บัญชีของคนในของเจ้าตัวก็ได้จะใช้คนอื่นแทน
ก็ได้ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันถ้าจะเคลมประกันอะไรอย่างนี้นะเธอก็แบบเอ้าแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
ก็ตอนแรกแม่ขึ้นมาก็ยืนยันว่าไม่ได้ต้องถ่ายรูปด้วย ต้องเซ็นด้วยต้องเจ้าตัวต้องมาด้วย ใช่ใช่
จะขอเอกสารลงไปก็ไม่ได้พอขึ้นมาบอกความจริงแล้วไม่ต้องแบบนี้ก็ได้

อ้าว แบบนี้ก็ได้แล้วทำไมคุณไม่แจ้งให้เราทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรก
คุณให้เราอะมานอนรอแบบเนี้ยเพื่ออะไรเพราะว่าเราก็อาย
กลายเป็นว่าลูกค้าที่เข้ามาในแบงค์มองเหมือนว่าเราอนาถา
อะไรทำไมนอนแบบนี้ทำไมมานอนตรงนี้อะคะทำไมทำไมทำแบบนี้อะคะ
แล้วพอเรายิ่งได้ยินแบบนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่แย่ลงไปกว่าเดิม
เราถูกอุ้มไปเขาก็ตกใจนิดนึงแต่เราก็คิดว่า
ในความคิดของเราเราคิดว่าเออถ้าเขาเห็นเราอยู่ในสภาพนี้
เขาอาจจะให้เราไปรอที่รถแล้วเดี๋ยวอาจจะทำเอกสารให้เรา
แล้วก็ให้เราเซ็นที่รถ แต่ก็ไม่เขาก็ ชี้หน้าพี่
แล้วเขาก็บอกว่าให้พี่นั่งนั่งไม่ได้อะค่ะเพราะมันเจ็บ
เขาก็ชี้อีกรอบหนึ่งเขาย้ำว่านั่งตรงนั้นนะคะ
เขาบอกให้นั่งตรงนั้นแม่ก็เลยวิ่งไปเอาผ้าห่มสีฟ้า
นี้ค่ะผืนนี้ไปไปปูแล้วเราก็นอนตรงนั้นเลยค่ะ
ก็เลยกลายสภาพเป็นว่าเราต้องนอนรอเพื่อถ่ายรูป
แล้วก็เซ็นเอกสารเราก็นอนอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้อะค่ะ
แม่ก็เลยชี้หน้าเขาบอกว่าคอยดูนะถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปนะ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยทำไมทำแบบนี้ทำไมให้บริการแบบนี้
มันจะยากอะไรกับแค่เอาเอกสารมาให้เราเซ็นที่รถแค่นี้
เราขอเราขอร้องคุณแค่นี้ไม่ได้เหรอ
นี่นะฮะที่เจ้าตัวเล่าให้ฟังนะครับ
เราได้เจอคุณแม่ด้วยนะ คุณแม่ชื่อนางสำริดเฉยเพชรอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ
ที่ขึ้นไปติดต่อเจ้าหน้าที่ของแบงค์คนแรกอะ แม่บอกว่าแม่ยืนยันนะ
ว่าตอนขึ้นไปถึงเนี่ยแม่วิงวอนเจ้าหน้าที่ด้วยแบบความนอบน้อมอ่อนโยนเลย
บอกลูกแม่ไม่ไหวจริงลูกแม่เป็นแบบนี้แบบนี้เดินก็ไม่ได้
เซ็นที่รถได้ไหมนะแต่พนักงานแบงค์บอกว่าไม่ได้นะ
ต้องพาเจ้าตัวมาทำเอกสารด้านบนเท่านั้นต้องถ่ายรูปด้วย
หนูคะแต่นี่เรียกหนูคะ เนี่ย ลูกสาวเนี่ยเดินไม่ได้จริงจริง
หนูไปดูก่อนเดินไปดูสักหน่อยลุงรบกวนนิดนึง
หนูไปดูซะหน่อยเดินก็ไม่ได้ หลังก็ผ่ามาขาก็ผ่ามา
เดินไม่ได้นั่งก็ยังไม่ได้เลยคุณหนู

วานขอแรงไปดูก่อนเขาบอกทางเราไม่มีนโยบาย
แล้วเราต้องทำตามหน้าที่คือต้องเอาคนป่วยมาเซ็นอย่างเดียว
ถึงจะทำได้ จะเปิดสมุดบัญชีจะ
อะไรอย่างเงี้ยถึงจะทำได้ นี่ฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นพนักงานคนไหน
อะไรยังไงนะแต่การสื่อสารมันออกมาลักษณะแบบนี้
บางคนก็บอกเอ้าบัญชีคนอื่นก็โอนเคลมอะไรให้ได้แต่อีกคนนึงบอกไม่ได้
ยืนยันว่ายังไงก็ต้องขึ้นมาเซ็นเองแล้วมาถ่ายรูปเอง
พี่ชายนะฮะพี่ชายอายุสี่สิบห้านะฮะชื่อว่าพี่สุชาตินะครับ
บอกว่าพอน้องสาวโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้ไปเนี่ย
วันรุ่งขึ้นผู้จัดการแบงค์ ก็มาหานะครับ มามอบกระเช้า มาขอโทษ
จัดการแบงค์เข้ามาขอโทษแล้วนะครับแล้วรับปากว่าเดี๋ยวจะไปปรับปรุงการให้บริการของพนักงานใหม่
แล้วก็ขอร้องให้ครอบครัวเนี่ยลบโพสต์ทิ้งได้ไหม เพราะว่ามันส่งผลเสียหายกับทางธนาคารเขานะครับ
ทีแรกทาง คุณสุภาพรกับครอบครัวก็ตั้งใจว่าจะลบโพสต์ให้
แต่ไปมาเนี่ยมันมีดราม่าในโลกโซเชียล
ประมาณว่ามาต่อว่าว่าเออทำแบบนี้เนี่ยต้องการเงินบริจาคหรือเปล่า
เธอก็เลยบอกเอางั้นเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน
เผื่อต้องใช้เป็นหลักถงหลักฐานอะไร
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ต้องการถึงขั้นว่าจะต้องไปไล่พนักงานออก
ต้องลงโทษลงโทษอะไรแค่อยากให้แก้ไข
ไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีก ค่ะ เขาจะมาหรือไม่มาการที่เป็นข่าวไม่ได้ต้องการว่า เออเรียกร้องเยียวยาเพิ่มเติมวงเงินเพิ่มเติมจากในประกันเราเอาแค่ตรงนั้นก็ไม่อยากให้มีการ
ปลดพนักงานหรืออะไรคือไปแก้ไขกันดีกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าต้องมาปลดเปิดให้ตกงานผมก็ไม่ไม่เห็นด้วยนะ

ถ้าเส้นมันพลิกหรือว่ากระดูกเคลื่อนรอยต่ออะไรพวกนี้
เกิดผิดพลาดกันขึ้นมาเนี่ยมันเกินกว่าที่เป็นอยู่เนี่ย
จะแก้ไขไม่ทันแล้วมันจะยุ่ง
ล่าสุดทางธนาคารต้นสังกัดออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่คือภาพวันที่ทางผู้จัดการเขาก็มาขอโทษกัน
มาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ได้ชี้แจงนะครับทางแบงค์เนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานบางคน
มันก็ทำให้เกิดการสื่อสารความเข้าใจผิดกัน
ยืนยันว่าธนาคารมีนโยบายและกระบวนการในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน
ในการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถ
เข้ามาทำธุรกรรมทางการเงินภายในสาขาของธนาคารได้

ทางธนาคารเขาก็บอกว่าขอน้องรับในความบกพร่อง
แล้วก็ต้องขออภัยต่อลูกค้าด้วย ส่วนเรื่องของธุรกรรมของลูกค้าคนนี้นะครับ
ได้ทำตามความประสงค์ของลูกค้าคนนี้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คือแต่ว่าทางแบงค์ก็บอกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของพนักงานบางคน
คือบางทีเรื่องในมุมนี้อาจจะต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
เพราะว่าก็ไปเจอ ใครหลายคนบางคนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งบางคนก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ใช่ว่าเหมารวมพนักงานทุกคนก็เป็นบางคนนะ
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันควรจะอรุมอร่วยให้กับลูกค้าได้
เดี๋ยวคนที่เขาตั้งใจทำงานดีๆดูแลลูกค้าดีๆเขาจะเสียน้ำใจเขาก็จะเสียกำลังใจนะฮะ ครับนะคะ